คุณผู้ชมดูรถคันนี้มาตรงนี้ได้ยังไง

มันเป็นจุดที่ต้องเดินลงมา
แต่รถคันนี้จะลงมาค่ะ
จะขับลงมาคือเขาก็ขับมาทางนี้เลยแหละค่ะ
ด้วยความที่คนขับเข้าใจว่ามันเป็นทางลง
เพราะว่าเขาบอกทางขึ้นมันคล้ายกัน

กลับไม่ได้ไปก็ไม่ได้

เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอปลวกแดง
คือรถคันนี้เขาก็เข้ามาทำธุระที่ห้าง

นึกว่าเป็นทางลงเห็นไหมอันนี้คือมุมมองของคนขับ

มันก็ไม่เห็นนะนะดูไม่รู้ว่า
จากนี้ไปมันเป็นบันไดหรือเป็น เป็น ทางทางลงเออเขาก็ขับมาสิคะพอขับมาเอ้าไม่ใช่ มันเป็นบันไดแต่มันไปได้ครึ่งคันฝืนไปต่อไม่ได้ หรือเป็นทาง ลาด
รถจะพังเอานะคะก็ต้องเรียกกู้ภัยปลวกแดงให้มาช่วยดึงรถกลับขึ้นมาค่ะ
นี่ค่ะพี่กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันนะคะ
มันคือบันไดเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์

ดีที่ไม่มีอุบัติเหตุแล้วก็รถไม่ได้เสียหายอะไรมากค่ะ ทำธุระที่ตู้ธนาคารเนี่ย ครับผม ครับทำธุระเสร็จผมก็เห็นทางมันมัน ใช่มันขึ้นได้ ใช่ผมก็คิดว่ามันขึ้นมา มันขึ้นได้เนาะ นึกว่าลงได้